แล้วจุดเริ่มต้นของการที่เราแต่งตัวเป็นไอ้มดแดงมาขายก๋วยเตี๋ยวมันเริ่มต้น

สิบเก้าปีกับพนักงานธนาคาร ครับผม

เพราะก๋วยเตี๋ยวนี่ง่ายเพราะมีแค่น้ำกับแห้งแค่นั้นเอง

อายุทยาแล้วสูตรก๋วยเตี๋ยวของเราเป็นสูตรแบบไหน?

สาเหตุเพราะว่าแฟนเป็นคนเพชรบุรี อ๋อ

แล้วพี่เนี่ยไปบ้านแฟนบ่อย

แล้วก็พี่ก็จำรสชาติมาปรุงเอง

แล้วการที่เราต้องแต่งตัวเป็นมดแดงมาขายนี่เพื่ออะไร
เป็นการสร้างสีสันให้กับลูกค้า

ทำเองหรือว่าไปซื้อหรือสั่งที่ไหนมา
คือเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อใส่ถีบจักรยาน

เข็มขัดนี่เป็นเข็มขัดเด็กเล่น
กางเกงนี่ก็เป็นกางเกงวอร์มกางเกงวอร์มทั่ว

วีหนึ่ง อ่าตัวนี้นะฮะ โอ้โหนี่เป็นพัดลมด้วยใช่ไหม ใช่เหรอ อะนี่ฮะ นี่ ใช่ฮะ
ก็คือเหมือนกันก็คือเป็นชุดขี่จักรยาน

อันนี้เป็นเป็นกิกกี้กิกกี้ก็คือสมุนของหัวหน้าสัตว์ประหลาด

อย่างเงี้ย มันก็มีหน้าหน้ากากเนี่ย โอเค หน้ากากนี่แปล

วี เก้า เฮ้ยอันนี้ไม่น่าจะซื้อแล้วนะนี่น่าจะ

ก็เห็นว่าพี่เขาน่ะชื่นชอบเหล่ายอดมนุษย์เป็นชีวิตจิตใจ
ทีมงานก็เลยไปเตรียมภาพเหล่ายอดมนุษย์ต่างๆมาให้พี่ณทายว่ามีตัวอะไรบ้าง
จะทายถูกไหมเนี่ยอ้าวไปลุ้นกันจ้า
พูดถึงการที่เราชอบไอ้มดแดงขนาดนี้

ว่าเรารู้จักเขาดีจริงหรือเปล่านะครับผม

รู้เรื่องยอดมนุษย์มากครับของสะสมต่างนี่ของพี่หมดเลย ใช่
บ้างอยู่เรื่อยนะครับผมอะพูดถึงก๋วยเตี๋ยวกันบ้าง
ดีกว่าเราไปดูดีกว่าว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรเพชรบุรีที่ไอ้มดแดงทำเนี่ยจะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผมขอเข้าไปดูเลยครับผมได้ครับผม
ที่มีพี่ณเจ้าของร้านแต่งองค์ทรงเครื่อง

จนกลายเป็นจุดขายที่ช่วยดึงดูดลูกค้าอีกทาง
แต่สิ่งสำคัญที่พี่นะให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ
รสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่จะต้องใส่ใจไม่แพ้กัน
ไปฟังสองหนุ่มยอดมนุษย์เขาคุยกันต่อที่หน้าเตาเลยจ้า
แปลงร่างเป็นมดเขียว

แปลงร่างเป็นมดดำมดดำมดดำ

อันนี้นะน้ำซุปนี่จะใส่เครื่องเทศยาจี

แล้วก็ใช้ กระดูกหมูเล้งกับตัง รวมกันต้มน้ำซุป

ตุ๋นด้วยอันนี้ก่อนแล้วเราก็ไปตุ๋นในหม้ออีกทีหนึ่ง

ใช่ให้รสชาติมันมันเข้าไปในเนื้อหมู

ตอนนี้เราคนไปกลิ่นหอมของเครื่องเทศต่าง

ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เหมือนที่ร้านอื่นก็คือว่า

ซอสพริกน้ำแดงเป็นสูตรของที่ร้านเอง

ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงมาก

แล้วก็ไว้เป็นน้ำจิ้ม
จิ้มเนื้อหมูกับลูกชิ้น อ่าอันนี้เราปรุงรสขึ้นมาเอาซอสพริกเนี่ยเรามาปรุงรสเพิ่มเติม เป็นสูตรที่ร้านอ่าเป็นสูตรสูตรของที่ร้านเอง

มีอะไรครับ แล้วก็มีปลาต้องโกทอดกรอบ ใช่ ให้กินได้แบบเป็นเครื่องเคียงเหมือนเครื่องเคียงเนี้ย คือร้านอื่นเขาใส่เป็นไอ้เต้าหู้ทอด ใช่ไหมเกี๊ยว แต่ร้านผมใส่ ปลาท่องโกทอดกรอบเลยนะใส่ในก๋วยเตี๋ยวเหรอ อันนี้ช่วยอะไร อืมคล้ายๆ อ่า อืม
ปลาท้องโกอ๋อแปลกดีนะครับผมแล้วมีอะไรอีกครับ ลูกชิ้นเนื้อหมูอะไร ก็คือ
อย่างซอสพริกที่พี่นะบอกไปว่าต้องใช้ของจังหวัดเพชรชบุรีเท่านั้น
นั้นและปรุงรสเพิ่มด้วยพริกกะเหลี่ยงและน้ำตาลปึกเล็กน้อย
เพื่อชูรสชาติให้จัดจ้านยิ่งขึ้นตามด้วยหมูตุ๋นหอมเนื้อนุ่ม
หมูสดลวกเนื้อหวาน ลูกชิ้นหมูอย่างดี เคี้ยวเด้งในปาก
และปลาท่องโกทอดกรอบลงตู้สุดๆกับเมนูก๋วยเตี๋ยวชามนี้แหละค่ะทุกคน
ขณะลุกเต้นยังมีลีลาโพสท่าเป็นยอดมนุษย์ไปอีก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้เป็นที่สนอกสนใจของลูกค้าในย่านนี้

ถึงขนาดว่าไกลแค่ไหนก็ยอมนั่งรถมาทานให้ได้
แบบนี้คงต้องให้เฮียไปหาโต๊ะ
เตรียมพิสูจน์รสชาติก๋วยเตี๋ยวฝีมือไอ้มดแดงกันแล้วล่ะ
เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวไอ้มดแดงครับผม

อันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณน้ำแดงครับ
เตี๋ยวหมูต้มยำโบราณน้ำแดงในเครื่องมีอะไรบ้างครับ

น้ำมะนาวครับพริกป่น

ซอสแดงสูตรพิเศษของร้านหรือเปล่า?

นี่เครื่องเยอะจริงนะเนี่ยราคาจานเท่าไหร่ครับ อันนี้

อันนี้มันจะเหมือนคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่เป็นน้ำใส
ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่เขาใส่ถั่วมะนาวน้ำใส

หมูเปื่อยเนี่ยฮะที่ที่เมื่อกี้เนี่ยที่เห็นในหม้อ
ครับผมหลังจากการตุ๋นเรียบร้อยแล้ว

ก็ตุ๋นไปเรื่อยครับก็เปิดไฟเบาๆ

ไปถ้าไม่มีอะไรที่มันรู้สึกแข็งกระด้างเลยอะ

สดอ่าใช้ส่วนไหนครับ อันนี้อ่าก็ส่วนอ่าฝาบน

ด้านบนใช่อ่าแล้วเอาไปทำอะไรครับ
มาหมักครับหมักเพื่อให้ให้เนื้อมันนุ่ม
แต่ไม่ไม่นุ่มเกินไปให้นุ่มพอดี

ใช่ครับ อืมเออใช่

อย่างแรกที่สัมผัสได้เลยคือว่าความหอมของมะนาว

มะกรูดอย่างนี้เลยฮะ ใช่ครับ ใช่ครับผม เหมือนต้มยำเลยแหละ แล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวลงไป รสชาติต้มยำเข้มข้นนะครับผมเอาละพี่แต่งตัวแบบเนี้ยมาขายเนี่ยมัน
มีเหตุการณ์แปลกแปลกมาหาที่ร้านบ้างไหม ก็มีฮะก็คือสมัยก่อนเนี่ย
แล้วก็ยืนขายก๋วยเตี๋ยวลูกค้าเดินไปเดินมาเขาก็มองว่าทำไมร้านนี้
คนขายมันแต่งตัวแปลกเขาก็ยิ้มยิ้ม แต่พี่ก็ไม่สนใจเพราะว่าพี่ถือว่าพี่มีความสุข ครับ
ในการในการที่พี่อยู่กับสิ่งที่เราชอบใช่ตอนนี้พอนานไปลูกค้าเริ่มชอบก็ขอถ่ายรูปพี่
ถ่ายรูปคู่พี่แล้วก็ไปลงโซเชียลเนี้ย แต่เนี้ยก็ทำให้มีมีคนหนึ่งเป็นชาวฮ่องกง ครับ อืม
เขาชื่อโรเจอร์วูมั้งที่เขาอยู่ในเป็นกรรมการในเชฟกระทะเหล็กอะ ครับ
เขาก็ให้เพื่อนคนไทยพามาที่ร้านพี่ แล้วเขาก็มาถ่ายเป็นวีดีโอกล้องวีดีโอ
แล้วเขาก็ไปลงในเพจฮ่องกงเพลินเขาทำทัวร์ ทัวร์ฮ่องกงกับประเทศไทย
เวลามีทัวร์มาประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้มาที่ร้านพี่

ใช่ก็มีฮ่องกงญี่ปุ่นมาเลเซียแล้วก็มีฝรั่งด้วย

ก็มีบางคนก็แต่งเป็นเสื้อมดแดงมาเลย

ใช่มาเลยนะบางทีนะเหมาแท็กซี่นะ

จากโรงแรมสุขุมวิทย์มาเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวกับร้านพี่

แล้วก็แต่งตัวเหมือนกันอย่างนี้เป็นมดแดงเหมือนกัน
เป็นเสื้อยืดมดแดงนะ แล้วก็ก็ใส่ทีเสื้อกิกกี้ก็มี

ก็เป็นความสนุกสนานสำหรับคนที่รักไอ้มดแดงเหมือนกัน

สำหรับคนที่รักไอ้มดแดงแล้วก็เป็นแฟนคำมดแดง

เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นครับ
ใครอยากจะมาชิมรสชาติของก๋วยเตี๋ยวไอ้มดแดง

เกือบโดนหน้า
เรียกว่าลีลาพารุ่งจริงค่ะ
สำหรับการสวมชุดยอดมนุษย์มาลูกก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
และที่สำคัญต้องขอชื่นชมให้กับความกล้าหาร
ที่จะนำความชอบส่วนตัวมาต่อยอดเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับตัวเอง
เชื่อว่าการทำงานในทุกวันของพี่นะจะเป็นทุกวันที่มีความสุขจนล้นใจอย่างแน่นอน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูลีลาการทำผัดไทยที่ไม่ธรรมดา
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องจ้า